ลงใต้ไปดูเกี่ยวกับเรื่องของโนรา
เป็นพิธีกรรมโนราหรือมโนราลุยไฟครับ
คุณผู้ชมที่เห็นอยู่เมื่อตะกี้นี่แหละ
เนี่ยเขาเรียกว่ามโนราหรือว่าโนราลุยไฟนะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นของคณะโนราอดุลทองประคองศิลป์อำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลา
พาไปที่สงขลาครับคุณผู้ชมนี่เป็นพิธีกรรมเข้าโรงครูโนรา
และเป็นพิธีกรรมตามความเชื่อมาตั้งแต่โบราณ
เป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมเก่าแก่โบราณของทางภาคใต้เขา
ปัจจุบันเหลือน้อยแล้วไม่ได้ดูกันง่ายหรอกนะ
พิธีกรรมมโนราลุยไฟหรือว่าโนราลุยไฟเนี่ยเป็นศาสตร์แห่งครูหมอโนราในอดีต
ซึ่งเป็นพิธีการรักษาโรคร้ายให้กับชาวบ้านในท้องถิ่น
ซึ่งพิธีลุยไฟคนที่รับบทเป็น ตาพรานบุญเนี่ยจะเป็นร่างทรงที่จะเชิดตัวด้วยจังหวะที่เร่าร้อนนี่ตามจังหวะของ ปี่กลองโนราเลยนะ แล้ว นี่นี่นี่จะโยกโยกโยกโยกโยก แบบนี้เป็นพิธีกรรมตามแบบฉบับโบราณ ในการเชิญครูหมอหรือตาหลวงลุยไฟ อืม อุ๊ย ๆ ๆ ๆๆอุ๊ย ๆ ๆๆอา อืม โอ้โฮ ค่ะ ประทับร่างแล้วนี่นี่นี่ประทับ ร่างแล้วก็จะโยกโยกโยกโยกเขย่าเขย่าตัวแบบนี้ เอาจริงๆแล้วนะคุณ ค่ะ

ยู สองห้าหกสองนะจ๊ะ จ้าดูติ๊กต๊อกกันไปได้ความรู้